เป็นภาพที่แฟนคลับอยากเห็นมานาน

อย่าเพิ่งตกใจจับมือกัน
นำถุงยังชีพไปแจกให้กับพี่น้อง

เมื่อวานนี้นะคะทั้งคู่เขาลงพื้นที่กันไป

แต่ว่าจะเห็นว่าคือเวลาไปเนี่ย

ไปวางไว้ที่หน้าบ้านแต่ละหลัง
ซึ่งเป็นการลดการมารวมตัวกัน

ภาพลงในโซเชียลนะคุณผู้ชม

เข้ามาชื่นชมในความมีน้ำใจของคู่นี้
กับแสดงความเป็นห่วงเป็นใยด้วยบอกว่าเออยังไงก็ขอให้สองคนนี้ระมัดระวังตัว
แล้วก็ดูแลเรื่องของความสะอาดให้ดีด้วยนะคะ นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะเห็นเนาะน้ำใจดารงดาราเนาะนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนิดนึง

จากที่เราดูข่าวกันบางครอบครัวเนี่ยแทบไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินนะเนาะ ครับ
ผมก็เลยคิดจะทำถุงยางชีพขึ้นมาเพื่อมาส่งต่อตรงนี้ให้กับหลายคนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือตรงนี้อยู่
ของผมสองร้อยถุงครับแล้วก็มีของปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์อีกสองร้อยถุงครับ
จริงผมมีความตั้งใจทำแต่ผมไม่รู้ว่าจะไปลงที่ไหน
ผมก็เลยให้พี่ที่สนิทกันเนี่ยเขาประสานให้ก็เลยแนะนำชุมชนนี้มา

ที่ต้องการความช่วยเหลือตรงนี้อยู่นะครับ
ซึ่งนั่นก็แปลว่ามีคนที่ต้องการถุงยางชีพเยอะมาก
ครับผมก็เลยโทรชวนปุ๊กลุ๊กมาทานด้วยกัน
อ่าเห็นไหมทั้งคู่เขาจับมือกันนะ
ให้เราได้เห็นแล้วนะจับมือนำถุงยังชีพมาแจก
ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบแบบนี้
เป็นภาพที่แบบแฟนคลับเขาชื่นใจมาก
แล้วก็ชื่นใจไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในชุมชนด้วยค่ะ
ลงพื้นที่ไปเลยนะคะแต่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะเป็นห่วงจ้า